ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่

เอ่อหนูเป็นตัวแทนของผู้บริหา

ค่ะ ของโครงการเดอะเชียงใหม่ เนื่องจากว่าพื้นที่ด้านบนนะคะเขาเช่าพื้นที่ของโครงการเราอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซึ่งหนูก็ต้องออกมาแสดงความเสียใจและรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ว่าทางทางน้องหรือคุณพ่อคุณแม่ค่ะอยากให้เราช่วยเหลืออะไรได้บ้าง
เพราะตอนนี้ค่ะหนูก็พยายามติดต่อกับเจ้าของร้าน
บรรยากาศของพี่บอลมีพี่ตั้มนะคะ
มีพี่วีเป็นเลขาของพี่บอลนะคะ
ในสุดเขาก็ให้ นางเอกของเขาที่เขาบอกว่าเป็นดาราของเขาเนี่ยค่ะ
เป็นเมียของเขาเนี่ยที่เขาประกาศบอกกับลูกนะคะว่า
กูมีเมียเป็นดาราคือคนนี้ ออกมาแก้ข่าวแทนเขา
คุณไม่ควรที่จะมา ไม่ควรที่จะมาออกรับ รับหน้ากับผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายค่ะ

วันนี้รายการถามตรงยังตามความคืบหน้ากันต่อกับคดีการทำร้าย
ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันมานี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ

แต่ว่าแหล่งข่าวเราทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ที่เชียงใหม่และวันนี้เนี่ย
ในช่วง สามสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา คาดว่าน่าจะมีความคืบหน้าพอสมควรนะคะ
เพราะว่าประมาณช่วงบ่ายสองที่ผ่านมาคุณบอลกฤษณะเนี่ยนะคะ
เข้าไปพบตำรวจตามหมายเรียกที่เรียกแล้วก็ในช่วง สามสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เนี่ยนะคะ
คนที่เป็นประธานคือเป็นคนที่นั่งหัวโต๊ะในการสอบคุณบอลกฤษณะเนี่ย
คือพลตำรวจตรีภูมิทรัพย์ประเสริฐศักดิ์นะคะ
เป็นรักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
แล้วก็ประมาณสักหกโมงที่ผ่านมานะคะประธานสอบท่านนี้คือ
ภาคห้าท่านนี้เนี่ยนะคะออกจากห้องให้สัมภาษณ์นักข่าวเอาไว้
ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกับนักข่าวด้วยว่าท่านพูดรายละเอียดอะไรบ้าง
ว่า สามสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาคุณบอลกฤษณะรับสารภาพ
หรือปฏิเสธหรือพูดถึงเหตุการณ์อย่างไร
แต่ที่แน่ตอนแรกคิดว่าทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ
แต่คุณบอลกฤษณะยังอยู่ในห้องสอบต่อจนกระทั่งตอนนี้

สอบเนี่ยสอบอยู่ที่สำนักงานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โดยถึงแม้ว่าประธานสอบคือทางผู้บัญชาการภาคห้าออกมา
รองผู้บัญชาการภาคห้าเป็นคนนั่งหัวโต๊ะแทนแล้วยังสอบต่อค่ะ

หัวรายการที่บอกไปเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เปิดมาในช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือการเปรียบเทียบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในคลิปสองคลิป
คลิปแรกคือคลิปตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่นักข่าวไปสัมภาษณ์คุณแม่
แล้วก็คุณเจมส์บอลนะคะก็คือคนที่ถูกทำร้ายเนี่ย
แล้วก็ในช่วงท้ายคลิปเนี่ยนะคะก็มีสุภาพสตรีสองท่านมาพร้อมกระเช้าดอกไม้
เพื่อที่จะเข้ามาเหมือนกับเยี่ยมล่ะค่ะมาเยี่ยมคุณเจมส์บอลที่โรงพยาบาล
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยปฏิเสธคุณแม่ในท้ายคลิปนะคะปฏิเสธคุณแม่ของผู้ที่ถูกทำร้ายว่าเธอไม่ได้มาจากคุณบอลกฤษณะ
แต่ว่าช่วงค่ำของเมื่อวานนี้เอามาเปรียบเทียบกันกับคลิปที่คุณอุ้มลักษณะเคยพูดไว้คือเป็นคลิปที่อยู่ภายในส่วนตัวกันนะคะ
ก็คือมีครอบครัวของคุณบอลกฤษณะด้วยแล้วก็ไปเจอหน้าผู้หญิงคนนี้เลยเอามาเปรียบเทียบกันว่าตกลงเป็นคนเดียวกันไหม
เพราะในคลิปของคุณอุ้มลักษณะนั้นบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือเลขาของพี่บอลก็คือคุณบอลกฤษณะ
นั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงทีละประเด็นนะคะเอาประเด็นล่าสุดก่อนตอนนี้แม้ว่าคุณบอลกฤษณะเนี่ยจะยังอยู่ในห้องสอบต่อก็ตาม
แต่เราจะคุยกับผู้สื่อข่าวซึ่งเกาะอยู่ตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะคุยกับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีที่จังหวัดเชียงใหม่คุณเจตนาเมืองลือค่ะคุณเจตนาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญและท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานเราก็เพิ่งไปตามข่าวด้วยกันอยู่ที่เชียงใหม่
ครับผมก็ก่อติดกันมาตลอดครับ
ค่ะดิฉันเข้าใจถูกใช่ไหมคะคือคนที่เป็นประธานสอบคือนั่งหัวโต๊ะสอบคุณบอลกฤษณะก่อนหน้านี้เนี่ยคือรักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ซึ่งผ่านมาประมาณสามสี่ ชั่วโมงเนี่ยท่านออกจากห้องมาแล้วให้สัมภาษณ์นักข่าวซึ่งรออยู่แล้วท่านกลับก่อนคนที่นั่งอยู่ตอนนี้ เป็น รองเป็นรองภาคห้ายังสอบต่อใช่ไหมคะครับถูกต้องครับ ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ตอนนี้ทางพลตำรวจตรีพิทยาศิริรัตน์นะครับรักษาราชการรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้ากำลังสอบปากคำอยู่ครับ
ค่ะเอาเท่าที่ ท่านผู้บัญชาการภาคห้าออกมาก่อนก็แล้วกันค่ะสอบไป สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยได้เนื้อหาใจความอะไรจากปากของคุณบอลบ้างคะ
เอาผมขอเริ่มต้นจากตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายวันนี้ไปต้นมาเลยนะครับช่วงประมาณ สิบสามนาฬิกาเศษนะครับคุณจอมขวัญท่านผู้ชมครับ

จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ห้องทำงานนะครับ ค่ะ

เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจหลังจากที่ทางพนักงาน

ได้ออกหมายเรียกครั้งแรกไปนะครับ
ก็ได้มาพบนะครับทางผู้บังคับการ
ก็แจ้งให้ทางพลตำรวจตรีภูมิทรัพย์ประเสริฐศักดิ์
ซึ่งรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้ามาร่วมสอบสวนด้วยนะครับ
ก็เดินทางมาร่วมสอบสวนปากคำคุณบอลนะครับ
ด้วยทนายความส่วนตัวนะครับที่ห้องทำงาน

จนกระทั่งผ่านไปเกือบสามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมง
สักครู่หนึ่งนะครับทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้านะครับก็ได้มาสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็จะมีการออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว
ในช่วงเวลาก่อน สิบแปด นาฬิกานะครับ
จากนั้นท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้านะครับก็มาร่วมกันสอบสวนนะครับ
ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่มารอทำข่าวด้านนอกนะครับ
ก็พอสรุปใจความได้ว่าท่านพลตำรวจตรีภูมิทรัพย์
ท่านก็เผยว่าในการสอบสวนปากคำคุณบอลก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ
ก็ให้การทำนองทำนองแบ่งรับแบ่งสู้คือว่า หลังจากที่คุณบอลถูกกล่าวหา
ว่าเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น
แล้วก็เป็นผู้สั่งการให้กาดรุมทำร้ายลูกนายพล
ซึ่ง คุณคุณบอลก็ ยอมรับว่าได้อยู่ในที่ที่เกิดเหตุจริงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นคนสั่งการนะครับ

วันนี้ก็เพราะว่าเราเราเราสอบสวนคุณบอลในฐานะ ผู้มาให้ปากคำครับยังไม่ใช่เป็นต้องหา
นะครับก็รับฟังคำให้การของคุณบอลไว้

พนักงานร้านพนักงานแม่บ้านและช่างที่ดูแลเซเวอร์ของกล้องวงจรปิดนะครับมาสอบสวนนะครับ
ก็ได้ข้อมูลไประดับหนึ่งนะครับว่าป้องพยานโดยเฉพาะพยานแม่บ้านนะครับ
ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ทางทางเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนะครับ
ก็นำแม่บ้านคนหนึ่งมาสอบสวนนะครับทางแม่บ้านก็ให้การว่าเห็นกล้องวงจรปิด
ในคืนวันเกิดเหตุก็ยังอยู่นะครับแต่ก็ไม่ยืนยันว่ากล้องนั้นจะใช้การได้หรือไม่นะครับ
และหลังจากเกิดเหตุก็กล้องนั้นก็ถูกถอด หายไปนะครับซึ่งทางเรื่องนี้ทางเจ้าที่ตำรวจ
ก็จะได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานสอบสวนกันต่อไปนะครับ
ซึ่งรักษาราชการ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าก็ยืนยันนะครับ
ว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่ถูกกล่าวหาและก็ฝ่าย
ที่ถูกทำร้ายนะครับฝ่ายที่ถูกกระทำนะครับ
โดยจะให้ความเป็นธรรมส่วนกรณีที่ว่ามีผู้มีอิทธิพลเข้ามาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ท่านรักษาราชการตำรวจภูธรภาคห้ายืนยันว่าไม่มีผู้มีอิทธิพลขอยืนยันนะครับ
โดยจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเสมอภาคนะครับและให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะครับครับผม
นะครับนักศึกษาคนเจ็บที่ถูกทำร้ายในวันเกิดเหตุครับขอให้มาให้ปากคำกับทางเจ้าที่ตำรวจด้วยนะครับ
เนื่องจากว่าจะใช้เป็นพยานหลักฐานนะครับ
เพื่อจะรวบรวมพยานหลักฐานในคดีนี้นะครับ
ก็ทางเจ้าที่ตำรวจจะให้ความคุ้มครองนะครับ
คุ้มครองในฐานะพยานอย่างเต็มที่นะครับ

และขณะเดียวกัน ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้านะครับ
พลตำรวจตรีพิทยาศรีรักษ์นะครับ

ท่านก็บอกว่า ในเคสนี้ในคดีนี้
หลังจากที่มีสังคมออนไลน์นะครับ
ก็มีการแชร์ข้อมูลของคุณบอลกฤษณะว่าเป็นนักธุรกิจนะครับ
เข้ามาทำธุรกิจทั้งจังหวัดเชียงใหม่ทั้งภูเก็ต
แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลเบื้องหลังเชิงลึกนะครับ
ทางเจ้าที่ตำรวจก็เข้าไปเก็บข้อมูลอ่า

เพื่อใช้ตรวจสอบในเชิงลึกต่อไปนะครับ
เป็นพนักงานสอบสวนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับ
ไปช่วยราชการที่ตำรวจภูทรภาคห้าในวันพรุ่งนี้นะครับ
เพื่อไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับสำนวนในเรื่องนี้นะครับ
ขึ้นมานะครับเพื่อดูแลการทำงานในคดีนี้
มีการสอบสวนในคดีนี้โดยเป็นรูปแบบของคณะกรรมการครับคุณจอมขวัญ

คุณเจตนาถ้าที่ฉันสรุปผิดช่วยแย้งดิฉันนะคะ
คือวันนี้สิ่งที่ค่อนข้างชัดเจนจากที่ตำรวจได้คือการสอบปากคำของแม่บ้าน
เพราะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเจตนาบอกเนี่ยคือแม่บ้านบอกว่าเห็นกล้องวงจรปิด
ในคืนที่เกิดเหตุการณ์ทำร้ายกันแต่ก็ไม่ยืนยันว่ากล้องที่เห็นใช้ได้หรือไม่
ซึ่งเป็นคนละอย่างกับก่อนหน้านี้ที่กล้องน่ะไม่มีนะคะ
ไม่ใช่ว่ามีแล้วใช้ได้หรือไม่อันนี้ข้อหนึ่งที่ต่างกันแล้ววันนี้ได้เพิ่ม
คือวันนี้นะครับหลังจากที่ทางตำรวจได้สอบพยานแม่บ้านให้การอย่างนี้แล้วนะครับ
ทางเจ้าที่ตำรวจทางรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าก็ได้อ่าไปเชิญนะครับ
เจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนดูแล เกี่ยวกับเซเวอร์แล้วก็กล้องวงจรปิดของทางร้านมาสอบสวน
ตอนนี้ก็ยังนำตัวเข้าไปสอบสวนอยู่ข้างในนะครับพร้อมกับคุณบอมนะครับ
ยังยังไม่ได้ออกมานะครับ ก็คิดว่าก็น่าจะมีความคืบหน้าพอสมควรนะครับคืบหน้าเกี่ยวกับในเรื่องเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดครับ ค่ะ
ส่วนตัวของคุณบอลกฤษณะเองเนี่ยเท่าที่ฟังจากที่ท่านรักษาการผู้บัญชาการภาคห้าบอกเนี่ยนะคะคือว่าคุณบอลแบ่งรับแบ่งสู้คืออยู่ในวันที่เกิดเหตุและ สถานที่เกิดเหตุจริง อยู่ในเหตุการณ์
แต่ไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนสั่งให้มีการทำร้ายคุณเจมส์บอลถูกไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับเพราะว่าผู้บัญชาการ บอกว่าถ้าหากมีพยานหลักฐานว่าคุณคุณบอลคุณบอลกฤษณะเป็นคนสั่งการในคืนวันนั้นเนี่ยผมจับเลยเดี๋ยวนี้ผมจับแน่นอนเลย
แต่ ว่าตอนนี้พยานหลักฐานตรงตรงนั้นนะครับยังยังไม่มีแล้วก็ประกอบกับว่าคุณเจมส์บอลคนเจ็บเนี่ยฮะก็เพิ่งทางพนักงานสอบสวนเพิ่งจะ ได้สอบสวนปากคำในวันนี้ครับในในช่วงก่อนเที่ยงวันนี้ครับเนื่องจาก ว่าคุณเจมส์บอลนั้นทางผู้ปกครองเขาก็เป็นห่วง ซึ่งจนถึงค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่เราไปทำรายการถามตรงๆเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับคุณเจนบอลก็พักผ่อนจากการหลังผ่า

ฐาน แล้วก็ลงไปเก็บหลักฐานทั้งทางนิติวิทยาศาสตร์และหลักฐานต่างร่องรอยต่างๆบนร้าน
ผู้บาดเจ็บน่ะชี้ชี้หรือยังคะว่า
คุณบอลกฤษณะเนี่ยคือคนที่สั่งเขา
ในกระบวนการขั้นตอนการขั้นตอนการสอบสวนสอบสวน
ปากคำน้องเจบอลในวันนี้ผมผมยังไม่ทราบนะครับ
เราเฝ้าอยู่หน้าห้องสอบคุณบอลกฤษณะนะ
ใช่แต่เท่าที่คุยกับคุณแม่คุยกับคุณแม่
แล้วก็คุยกับคุณเจมส์บอลตั้งแต่ที่ผมทำข่าว

คุณเจมส์บอลก็ยืนยันยืนยันชี้ภาพถ่ายอยู่แล้วว่าอ่า
คนที่สั่งการให้ให้กระทำกับเขาเนี่ย
ก็คือคุณบอลกฤษณะครับผม
คุณเจตนาคะเนื่องจากเวลาเรากระชับ
เดี๋ยวดิฉันต้องพักก่อนขอบคุณคุณเจตนาช่วงนี้
แล้วประเด็นที่บอกว่ามีการสั่งย้ายพันธุ์ตำรวจตรีที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ดิฉันจะคุยกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่าน
ซึ่งเป็นแอดมินเพจหนึ่งที่พูดถึงยศตำแหน่งนี้แหละ

สวัสดีค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาคุยกับแอดมินเพจ

ในช่วงประมาณสี่ชั่วโมงย้อนกลับไป
เป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับที่
ตำรวจเริ่มสอบคุณบอลกฤษณะเนี่ยนะคะ
มีการโพสต์ข้อความถึงพันธุ์ตำรวจตรี
ว่ามีความเกี่ยวข้องผลประโยชน์
กับคุณบอลกฤษณะเดี๋ยวฉันสรุปความแบบนี้
และเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเจตนา

บอกว่าพันธมตรีโดนสั่งย้ายแล้ว

คุณส่งข้อมูลถึงตำรวจจริงใช่ไหม
แล้วข้อมูลที่คุณส่งเนี่ยทำให้เขาถูกย้ายหรือเปล่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ

ประมาณสักสี่ชั่วโมงว่าเขาเนี่ยจะจับคุณเนี่ยนะ
แล้วปรากฏว่าล่าสุดนักข่าวเราที่รายงาน

ข้อมูลที่คุณได้เนี่ยของจริง

แล้วมีผลกับการทำงานที่นู่นเลยเหรอคะ?

ก่อนว่ามันเป็นข้อมูลที่จริง
ว่าถึงใครก็ตาม
ที่สามารถดูแลเรื่องนี้ได้
มันก็จะเป็นข้อมูลที่แท้จริงนะคะ

ไม่ได้มีแค่คนเดียวแล้วแอดมินก็ไม่ได้คิดว่าเขาส่งให้แค่เฉพาะ
เขาอาจจะให้คนอื่นก็ได้ ซึ่งอาจจะเป็นบุคคลที่
สอง สาม สี่ก็ได้ที่ช่วยกันส่งข้อมูลไปยังตำรวจหรือว่า
ผู้มีที่ผู้ที่มีหน้าที่ดูแล ค่ะ
นี่เรียนให้คุณให้แอดมินเป็นคนสรุปให้ฟังก่อนว่าตกลงพันตำรวจตรีเนี้ยที่คุณก็เหมือนกับมีวิวาทะกันผ่านสื่อเนี่ยนะคะ
คือเขาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้แล้วข้อมูลที่คุณมีคือเรื่องอะไรคะ
ในส่วนของแอดมินเนี่ยนะคะแอดมินก็จะมีในส่วนของการ ให้ข้อมูลเข้ามาก็คือคำสั่งว่าให้รื้อกล้องทำลายหลักฐาน นะคะซึ่ง ในสังคมโซเชียลเนี่ยเขาก็จะส่งกันมาเรื่อยๆว่า เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น อืม ค่ะ
ก็จะมีข้อโต้แย้งจากจากทางตำรวจดีกว่านะคะ
ซึ่งในสังคมโซเชียลเนี่ยเขาก็จะส่งกันมาเรื่อยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น

ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
เรามีหลักฐานภาพที่เขาไปกินไปเที่ยวไปอยู่ที่นั่น
ถ้าเกิดมันลงหมดทุกคนเนี่ยทุกคนที่อยู่ในนั้นมันก็โดน
เพราะฉะนั้นแอดมินก็ต้องเลือกว่าแอดมินจะส่งข้อมูลให้ใครได้บ้าง
ค่ะ มันไม่ใช่ดีทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ไม่ดี
ค่ะ คือพันตำรวจตรีคนที่ว่านี้ อันนี้น่าจะ
เป็นทางผู้ใหญ่มากกว่าที่พิจารณาว่าจะย้ายหรือไม่ย้าย เฉพาะตัวแอดมินเนี่ยไม่ไม่
มารถที่จะไปสั่งย้ายใครได้ อันนี้ต้องเรียนตรงๆเราไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้น
เข้าใจค่ะเรามีอำนาจแค่ให้ให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเท่านั้น
ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่นักข่าว

ซึ่งก็ตรงกันว่าไม่ใช่กล้อง
หายไปตั้งแต่เมื่อสองเดือนก่อน
คือแอดมินเนี่ยได้ได้ได้คลิปวิดีโอได้ภาพยืนยันว่ากล้องวงจร
ปิดอยู่ที่นั่นในคืนเกิดเหตุเนี่ยมามาจากกี่คนมาจากใครบ้างคะ
ก็จะมีจากคนที่ไปเที่ยววันนั้นเนี่ยเขาจะมีดาราเขาจะมีคอนเซิร์ตคือร้านเนี้ยเขามีชื่อเด็กแล้วที่เกียรมัยค่ะเขามันใกล้มหาลัยคือใกล้มาก

ต้องเอ่อใครติดตั้งกล้องวงจรปิดเขาจะรู้อยู่ว่ากล้องเสียหรือกล้องไม่เสีย

ข้อมูลไม่ใช่กล้องนะข้อมูลเนี่ยยังมีอยู่ไหม
หรือโดนลบทิ้งไปหมดแล้วเอาถึงที่ถึงเราน่ะข้อมูลว่ายังไงคะ
ข้อมูลมีค่ะแอดมินไม่เคยลบข้อมูลพวกนี้ทิ้ง อืม ใช่

แอดมินไม่เคยลบข้อมูลพวกนี้ทิ้งใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นแอดมินก็จะต้องดูอีกว่าถ้า
ถ้าเกิดพยานเขายินดีที่จะออกมาพี่จอมขวัญฟังนะคะ
ถ้าเกิดพยานยินดีที่จะออกมาให้ข้อมูลอืม
มินยินดีที่จะให้ข้อมูล
ตอนนี้เนี่ยแอดมินบอกได้เลยว่าพยานเนี่ยของตัว
เขาไม่กล้าที่จะออกมาหรอก
ทุกคนรู้จักอิทธิพลที่ร้านนั้นดีว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เข้าใจค่ะดิฉันมีสองสามคำถามเอาแบบเร็วเนี่ยนะคะ
คือในคืนวันเกิดเหตุแอดมินเพจเนี่ย

ยังอยู่ค่ะ อ่า
แล้วก็ข้อมูลที่ได้เนี่ยได้จากคน
ซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุวันนั้นใช่ไหมคะ

ได้จากกี่คนคะตอนนี้ที่อยู่ในมือเรา
แล้วก็เอาขึ้นเพจเราเนี่ยได้จากกี่คนคะ
ถ้าขึ้นถ้าขึ้นเขตนี่ประมาณสามคนนะคะ

เหลืออีกประมาณสองถึงสามคน
ซึ่งรวมกันประมาณ สี่ห้า คนที่ว่านี้เนี่ย
คือมีใครที่ไปเป็นพยานให้กับคดีนี้แล้วหรือยังคะ

ตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าออกตัวนะแต่ว่าแอดมินจะคุยให้

ตำรวจพื้นที่เนี่ยนะคะหรือตำรวจที่เกี่ยวกับคดีก็แล้ว
แต่ได้มีการติดต่อมาส่วนตัวกับแอดมินไหมคะ
มีติดต่อเข้าทางแชทค่ะ
แอดมินจะคุยแค่ทางแชทเท่านั้น
แอดมินจะไม่มีคุยทางโทรศัพท์ทาง

ซึ่งแอดมินให้ข้อมูลจากพยาน

หรือบางส่วนกับตำรวจไปแล้วหรือยังคะ
ยังไม่ได้ให้ใครเลยค่ะ
นั่นหมายความว่าตำรวจก็ยังไม่ได้คุยกับพยาน

ไม่มีข้อมูลที่จะติดต่อใดที่ออกไปจากแอดมินเลยถูกไหมคะ

ตอนนี้สถานะของแอดมินเนี่ยคือพยายามจะ
จะพูดเพื่อให้พยาน

แอดมินพยายามบอกความจริงมากกว่าค่ะ
แอดมินพยายามบอกความจริงที่สามารถจะสืบหาได้

ขอสุดท้ายนะคะคือทั้งที่โพสต์ไปบนเพจบางส่วนแล้วกับที่ยังไม่ได้โพสต์
ชัดเจนไหมคะว่าคุณบอลกฤษณะอยู่ในที่เกิดเหตุและเป็นคนสั่งให้ทำร้าย

ชัดเจนค่ะชัดเจน

อาจจะคุยกันค่อนข้างจะอึดอัด

อย่างที่แอดมินเพจที่ว่านี้บอกเหมือนกันว่า

ไม่มีหลักฐานที่จะใช้ในคดีนี้ได้

คนที่จะไปเป็นพยานก็มีความหวาดกลัว

รายการถามตรงและไทยรัฐทีวียังตามคดีนี้อยู่นะคะ
ทุกความคืบหน้าคุณผู้ชมจะได้รู้ทันที

สวัสดีค่ะ